พูดถึงเรื่องงานแต่งนะคะเห็นพระนางวิกน้อยสีเขาขอแต่งไปแล้วใช่ไหมคะ
รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะวิกหมอชิดพี่ตายชัชดาพร

ไปมาดิฉันมาเล่าข่าวคนกันเองนะ
เพราะว่าแฟนเขาพี่บอลดิฉันรู้จ้า

เขาคบกันมาห้าปีแล้วคุณผู้ชมนะคะล่าสุดนะคะได้เจอก็

ต้องบอกว่าคบมาห้าปีนะคะแล้วก็มาทักทายที่บันเทิงไทยรัฐก็ถามหน่อยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้พี่ตายเนี่ยค่ะคือเคยเคยให้ออกมาสัมภาษณ์นะคะว่าไป
กำลังจะไปทำการฝากไข่ไว้ก่อนค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะไปฝากไข่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่ในส่วนของการแบบปฏิบัติการอยู่นะคะ
ไม่กดดันงานแต่งนะคะมีข่าวดีเร็วนี้หรือเปล่านะคะ
เจ้าตัวบอกว่าต้องรอไปฝากถามพี่บอลหน่อยละกัน

อนาคตเราก็ยังสบายใจขึ้นว่ายังไม่ต้องมีเดสไลน์ว่าจะต้องรีบแต่งงานเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าฝากไข่ไว้แล้ว นะคะ ก็คิดเป็นสเต็ป

โปรงใส่เปรียวพร้อมดังมาก
คนนี้รอลุ้นนะคะเอาใจช่วยด้วยนะคะ